เรื่องนี้มากกว่าเรื่องที่ทำบุญแต่ว่าเรื่องนั้น
ว่าทุกคนก็อยากรู้ ตอนนี้เราคุยกันในครอบครัวในตระกูลเราแก้ไขทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรที่ผิด
อะไรทั้งนั้นครับตอนนี้ก็คืออยากจะให้มองชิว
มองน้องเวทมนต์ลูกพี่ที่กำลังจะเกิดมา
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะมาโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ดาราหลายคนก็เจอเรื่องอะไรที่แบบ
อย่างบางคนเลี้ยงลูกโดนว่าลูกโดนอะไรอย่างนี้มันโฟกัสผิดไปหมด
ทุกวันนี้เราต้องมาอย่างนี้เราต้องมาช่วยกันเราต้องมาทำให้ประเทศเราดีขึ้น
โดยที่ทุกคนร่วมมือกัน ส่วนเรื่องที่ที่อยากทราบนั้นก็คือทุกอย่างมันถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างหมดแล้วไม่ต้องกังวลอะไร
ดราม่านามสกุลเนี่ยมันกระทบกระเทือนถึงแบบสู่บ้านพี่ครอบครัวพี่ขนาดไหน?
มันมันมีครับอย่างนี้ครับคนสมัยโบราณเนี่ยนะครับมันจะมีเขาจะมีต้องต้องบอกก่อนว่าคุณตาคุณทวดมีภรรยาทีนึงเนี่ยสิบสี่สิบห้าคน มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วในในข้างในว่าเขาจะมีอะไรยังไงบ้างแต่ว่า คุณแม่ก็บอกเสมอคุณพ่อต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ผมมาหย่ากันมาสิบเก้าปีแล้วซึ่งตอนนั้นเราอยู่กับคุณแม่ แล้วผมอยากจะให้มองตรงนี้ด้วยว่า หลายๆครั้งที่สุภ
เราเราเจอมาหนักกว่านี้เยอะแล้วอะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นพอเป็นแมนกับใบเตยเนี่ย

ตลอดเวลาแต่ว่าเราก็ผ่านมันไม่ได้

เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจ
บางเรื่องนะครับก็ต้องขอบคุณด้วย

แล้วก็ต้องขอบคุณแล้วอย่าไปโทษพี่ที่อำเภออะไรทั้งนั้นนะครับ
ก็ไม่มีใครรู้อะไรมาก่อน
มันมีทั้งโทษนะครับมีทั้ง

ชสกุลมันเยอะไปหมดแต่ตอน นี้เคลียร์เรียบร้อยหมด ใช่ใช่ ถูก ต้องถูกต้อง ครับ อืม ด้วยความที่โซเชียลเนาะพี่เนาะมันมันออกมาพูดอะไรเงี้ยโอ้โห เขาพูดเหมือนมีหลักการมากอะไรมากเงี้ยอย่าง เงี้ยคือพี่สามารถแบบเอา

ก็ตอนแรกเราสงสารคุณใบเตยกับครอบครัว

เพราะว่าอย่างคุณแม่พี่ก็
เปิดโรงเรียนสอนรามมา สี่สิบ ปี
น้องสาวคุณแม่ก็เป็นครูสอน

เพราะฉะนั้นเราภูมิใจที่
ที่ที่คุณตาคุณปู่ของเรา

ดำรงไว้ซึ่งการแสดงศิลปะ

เป็นผู้ก่อตั้งช่องสี่บางขุนพรหม
คือเราแค่ภูมิใจแต่เราไม่ได้ใช้

มันไม่ต่างกับการที่เราทำอะไรให้

อย่างนี้มันต้องแก้ไขไหมคะนามสกุลต้องตัดออกไหมคะ?

ไม่มีอะไรต้องมาเดี๋ยวดูกันต่อไป
ซึ่งมันไม่มีอะไรไม่อยากจะให้โฟกัสตรงนี้

ดีกว่า ใช่ พี่ใบ เตยเป็นยังไงบ้าง เอกสารอะไรยืนยันอยู่แล้ว

ทุกคนน่ารักเราเรามีปัญหาเราก็มาคุยกัน

คนใช้นามสกุลแม่กันเยอะมาก

และยังไม่รู้กฎอะไรอีกเยอะแยะมากมาย

แต่ตอนนี้ผมทำทุกอย่างแก้ไขถูกต้องหมดแล้ว
สรุปง่ายนะตอนนี้คือใช้ทุนช
ณ อยุธยา ได้ปกตินะในทะเบียนสมรสอะไรของเรา เอ่อแก้

เจอดราม่าคะอย่างไง ก็ผมก็อยากจะบอก
อยากจะให้มองเรื่องราวดีของน้องมากกว่านะครับ

บางทีคุณวิเคราะห์ออกมาเรายังไม่รู้เลย
เราก็เลยมองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้

อะไรทำไมไม่มองในในสิ่งที่เขา

ว่าแบบเขาจะเจอแต่เรื่องแบบนี้ตลอด
แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ยังเบากว่าสมัยก่อน
ที่เขาเจออะไรไม่รู้เต็มไปหมด

เพราะอารมณ์คุณแม่ด้วยน่าจะแบบ sensitive มาก
ถ้าถ้าเห็นนี่เมื่อคืนบอกป๊าป๊าหนูนอนแล้วนะ
เอ้าไปเปิดพุงเต้น TikTok อยู่เลย
เขาอารมณ์ดีมากครับลูกผมวันนี้แข็งแรงมาก

เดือนครับห้าเดือนแล้วก็บอกว่า
นำโชคให้คุณแม่คุณพ่อ

ยันกลับเครียดเลยอะ อยู่ที่
ต้องเดินออกไปสูดอากาศคนเดียวทุกครั้งไป

พี่เตยไม่ไม่ไม่ได้แพ้แต่คุณพ่อแพ้

เราคิดไปหมดอะ เฮ้ย รถขับรถแบบนี้ เฮ้ย ตรงนี้มันมีควัน เฮ้ย ตรงนี้คนสูบบุหรี่
คือเครียดไปหมดว่าแบบกลัวจะกระทบกระเทือน

มาเรื่อง TikTok นิดนึงคุณแม่เต้นเก่งมาก
ใช่ มีห่วงไหมอะเพราะว่าโอ้โหออกสเต็ปไม่
ว่าอย่างนี้ผมผมมีความคิดแบบธรรมชาตินิดนึงว่า

เพราะฉะนั้นผมเคยเห็นคนท้องที่เขาทำอะไรไม่ได้เลย

แต่นี่คือเมื่อกี้ก็โทรมาแล้ว

อันดับหนึ่งแล้วและอนาคตของลูก
เพราะผมเชื่อว่ามันจะมีมากกว่าโควิด
ตอนนี้ธรรมชาติมาบอกให้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราเอาจากเขาไปเนี่ยเขาก็มาเอากลับคืนไปได้โดยที่มนุษย์ไม่มีทางแก้
แต่ผมเชื่อว่ามนุษยชาติ ต้องผ่านพ้นไปได้เพราะมนุษยชาติมีมันสมองนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีวัคซีน
แต่ว่าก่อนจะมีเนี่ย พวกเราก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยไปอีกนานมากแล้วเศรษฐกิจก่อนจะกลับมาผมก็เป็นห่วงทุกคนได้ข่าวดูทุกช่องนะครับ
ฆ่าตัวตายเครียด อยากจะให้คิดบวกนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำอะไรได้ก็ทำในช่วงนี้ แล้วก็ในแง่ดีของผมก่อนก็คือ
ลูกผมท้องในตอนที่คุณใบเตยสามารถอยู่บ้านและอภิบาลลูกได้อย่างดี เพราะไม่งั้นเนี่ยคอนคอนเสิร์ตก็ cancel ถูกไหมครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าผมมองในแง่ดีว่าใบเตยมีโอกาสได้พักผ่อนอยู่บ้านเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ลูกผมก็แข็งแรง อันนี้ประมาณนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ